คุณผู้ชมไปรู้จักกับที่ดินเล็กจิ๋วอันดับที่สองของประเทศกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อกี้พูดถึงสวนยางมีเป็นไร่ใช่ไหมรู้จักหน่วยวัดเป็นตารางวาเป็นตารางเมตร
แต่นี่ค่ะที่ดินที่มีโฉนดยืนยันชัดเจนนะคะ
เล็กจิ๋วคำนวณแล้วเนี่ยมีพื้นที่มีเนื้อที่ทั้งสิ้น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ตารางวาเท่านั้นเอง
ไม่ถึงหนึ่งตารางวาด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้ไปเฉียดเกือบจะไปแตะหนึ่งด้วยซ้ำ

นี่ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ
ที่ดินนี้ค่ะเป็นของบริษัทภูนศิลปพร็อพเพอร์ตี้จำกัด
หรือหมู่บ้านทิพย์พิรมตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โฉนดไว้เมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมานี่เองเป็นโฉนดนะครับท่านถือได้
ซึ่งนายชูชาติรักษาวงนะคะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาหางดง
กับนายโกมลบัวทองผู้ตรวจราชการกรมที่ดิน
ได้ร่วมกันตรวจสอบแล้วก็ออกโฉนดค่ะ
นายชูชาตินะคะบอกว่าเดิมเนี่ยโฉนดมีสี่แปลงนะคะ
แต่ว่าเมื่อทำหมู่บ้านจัดสรรแล้วเกิดที่ถนนคร่อมระหว่างแปลง

ส่วนที่ดินคร่อมตัดถนนต้องละเอียดตามหลักราชการ
ก็เลยเกิดเป็นเศษที่ดินจำเป็นต้องออกโฉนดมาแบบนี้แหละ
เล็กขนาดนี้ก็ต้องมีเจ้าของด้วยนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าที่ดินแปลงจิ๋วแปลงนี้เนี่ย
ยังไม่ทำลายสถิติเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นที่ดินจิ๋วที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
เป็นของนายศรีศักดิ์ว่องส่งสาร
อดีตผู้บริหารบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยค่ะ
โดยที่ดินผืนเล็กจิ๋วอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ย
อยู่ในซอยรามอินทาแปดแยกสี่
มีขนาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ

คำนวณเนื้อที่ได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ตารางวาเท่านั้นเอง
ซึ่งปัจจุบันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ
ที่ดินนี้ก็เลยมีการก่อสร้างแท่งคอนกรีตเต็มพื้นที่เอาไว้
เพื่อที่จะจารึกและทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่า
ที่ดินผืนนี้แหละเป็นที่ดินที่เล็กที่สุดในประเทศไทยค่ะ

ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนมือหรือขายกันเนี่ย
อ่าเหมือนของ สะสมอะไร ประมาณนี้นะฮะ เอาไปทำอะไร ต่อดีเออ เอ๊ะ

ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยคุณสุร
คุณเอามือเป็นวงเนี่ยประมาณนี้ฮะ